ทุกผู้ชมครับแม่ช่วงนี้ข่าวคราวเรื่องของเวทีประกวดสาวงาม
ระดับโลกนี่เยอะแยะหลายข่าว เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูอีกเวทีหนึ่ง ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่สาวงามนะอันนี้ชื่อเวทีประกวดของเขาเลยนะ
ประกวดสาวไม่งาม เทพีตีนธาตุที่จังหวัดลำปาง
บรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันก่อนนะฮะ สวัสดีเจ้า พระเจ้า น้องอัญชันมณีสุรชยา
นันวรกิจสกุลเทพบดินทร์หินแก้วแววฟ้ามหาไพลินสีฟ้าแววว่า
เกลียวไพศาลวัฒนนาเลิศรัตนโกสินทร์ศรีอยุธยามหาชัยมหา
สวรรค์มหันตภัยก่อเพชรเกศสีมณีเกศแสงวิจิตการหารกล้า
มโนกุลอรุณวันประจันพรประเจิญจีประสิทธิ์ผล
จำเริญเจอจำรัดอภิวัตมา
ศรีรามเทพนครอิงนรสิงห์ขยันยิ่ง
พิธีกองเกียรติอนันตคีรีวิมานเทวี อ่าเดี๋ยวกันตลาดมีคนไปล้อมมีคนไปล้อมเจ้าตลาดมีคนไปล้อม มณีนพนาถสวัสดีโส
นี่แค่ชื่อ คุณเขมสอนจะฟังนามสกุลไหม สวัสดี
ก็ขอพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันค่ะ
แค่จำชื่อตัวเองได้ก็เก่งมากแล้วนะคะคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้

มาแนะนำชื่อตัวเองอีกรอบจะพูดเหมือนเดิมหรือเปล่า

บอกอ๋อยังค่ะยังเหลือนามสกุลค่ะ
แห่งนี้นะฮะ เวทีประกวดสาวไม่งามเทพีตีนธาตุ ตีนพระธาตุนะฮะที่
จังหวัดลำปางนะครับ โอ้โหคือหลากหลายสาวงามที่มาเข้าประกวด
กันเนี่ยไม่ใช่ต้องสาวไม่งาม ที่มาเข้าประกวดกันเนี่ยคือเขา
จะมีบุคลิกลีลาแตกต่างกันไปเยอะเลยนะฮะ นี่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ
แค่แนะนำตัวก็ฮาแล้ว นี่เป็นลมแล้ว เอาดูอีกคนนึงนะฮะ สาวอีก
คนหนึ่งที่เข้าประกวดนี่ ต้องเรียกว่าสาวงามถ้าตามชื่อสาวไม่งาม
จัดเต็มมาเลยนี่รถม้าลำปางก็มา นี่เห็นไหม เต็มคาราเบลมาเลย
บางคนเนี่ยนี่เขียนตามมากี่ชั้นไม่รู้นี่รถม้าลำปาง
มีนกบินมาด้วยนะอ่าเดี๋ยวดูหน่อยนะฮะ ใช่ อยู่บนหัวนก
เขามีการแนะนำตัวอีกนะ ไปดูการแนะนำตัวเพิ่มหน่อย ค่ะ
มิงกะลาบาเช เออ อาเซียนนะคะ เออ ได้คะแนนอาเซียนนะคะ วอนก
การให้คะแนนหนูที่จำไว้ให้ดีอันนี้เบอร์สามไงสวัสดีเจ้า เป็นหญิง เรื่องจริงที่มันผกผัน ทุกๆคน เรียกขานฉันว่ากระเทย
โอ้โหคือ แต่ละคนนี่เรียกว่าเรียกเสียงเฮเสียงฮาได้ทั้งนั้น
สุดท้ายก็ต้องมีสาวงามเพียงหนึ่งเดียว
ที่ได้มงไป อ่า โอ้ยอยากเห็นคนได้มงค่ะ
มงจะลงที่ใคร ไปดูหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ปัญญาสุขค่ะ ช่อดอกไม้นะคะ และก็เงินรางวัลสนับสนุนจากผู้ใหญ่
ใจดีนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ ได้รับต้นเงินต้นใหญ่มากนะคะ
ได้รับต้นเงิน เป็นแบงค์เพียบเลย
มงกุฎไปครองเวทีประกวด
เทพีตีนธาตุนะฮะนี่ฮะ คือตอนที่ประกาศออกมาเธอก็ยังดู
ดูงงอยู่ คือกรรมการอาจจะอาจจะอยากให้อีกคนนึงแต่ว่าชื่อยาวเหลือเกินหรือเปล่า ค่ะ
เลยให้คุณเบญจมาศดีกว่านี่ฮะหมายเลขสิบหกนะครับทุกผู้ชมครับ
การประกวดเทพีตีนธาตุเวทีประกวดสาวไม่งามจัดขึ้นเป็นปีแรกนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นส่วนหนึ่งของงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุหรืองานปลอยหลวงของวัดปงสนุก
ที่ตะมนต์เวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับนี่เป็นภาพเมื่อคืนยี่สิบสี่ตุลาคม
ผู้เข้าประกวดเนี่ยสิบหกคนนะครับมาจากจังหวัดลำปางลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องศร
หลายจังหวัดในภาคเหนือ นี่ฮะ
แล้วการประกวดเนี่ยคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดนะ
กำหนดเอาไว้ก็คืออายุ สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี
น้ำหนักตั้งแต่สี่ขีดถึงสองร้อยกิโลกรัม
สูงได้ตั้งแต่หัวเข่าถึงต้นตาน
ฝีปากต้องกล้า หน้าไม่ต้องสวย
แต่สนุกสนานเฮฮาแต่งกายพื้นเมืองแบบสร้างสรรค์
คุณสมบัติกว้างมากเลยค่ะ ใช่ ส่วนใหญ่ก็เป็นสาวประเภทสอง น่ารักแล้วก็สวยๆทั้ง ค่ะ

ส่วนกติกาการตัดสิน ทางคณะกรรมการกองประกวดบอกว่ากติกาก็คือ

ทำกำไรของเธอนะคะ การระลึก ถึงความตาเกณฑ์การตัดสินก็ไม่มี ฮะ
สงสัยจะอย่างนั้นยึดความสนุกสนานร่าเริงรื่นเริงเป็นหลัก
ผู้เข้าประกวดทุกคนแม้จะไม่ได้รางวัลแต่ได้ค่าลิปสติกคนละสามร้อยบาท
พร้อมกับข้าวสารหนึ่งถุง แค่นี้ก็มีของติดไม้ติดมือกลับบ้านแล้ว
นี่คุ้นไม่รู้ใช่พี่หนึ่งจักรวาลหรือเปล่า ก่อนอยู่ที่เชียงรายรอไป
อาจจะไม่ใช่ รางวัลก็มีตั้งแต่ห้าร้อยถึงสามพันนะครับ
รางวัลพิเศษก็มีนะฮะเยอะแยะไปหมดเนี่ยฮะตามหน้าจอนะฮะ
มีขวัญใจลุงหนานด้วยนะได้ห้าร้อยบาท
คือลุงหนานแกเป็นลุงแก่ที่บวชเรียนอยู่แถวนั้น
เหรอคะ เลยมีเลยมีรางวัลขวัญใจลุงหนานให้
หรือจะรางวัล ขวัญใจขยมวัดนี่ขวัญใจเด็กวัด ห้าร้อยบาทนะฮะ
มีรางวัลธิดาหอระคัง อันนี้วัดจากคนที่ยีผม ค่ะ
มาได้ยกสูงสุด นี่คนนี้คุณเขียนมาสอนนี่ เนี่ยผมสูงมาก
ผม สูงจริงๆ ต้องให้ อะไม่ให้จะ โกรธ มากนะ แต่ตอนนี้เรามีปัญหาว่า เราจะใส่ตัด ใดของ
รางวัลธิดาหอระคัง ได้ไปห้า

คุ้ม ค่าทำ ผมหรือเปล่าพี่ว่าคือ น้องกำไว้ดีกว่าเจ้า เอายอมตรงไหนได้ บ้ อ่า
มีรางวัลขวัญใจผีเสื้อวัดด้วย
คือผีที่คอยรักษาวัดห้าร้อยบาท

ปีนี้ปีแรก สนใจก็ไปซื้อลิขสิทธิ์ได้นะฮะ

ก็สวยนะจะบอกว่าไม่สวยไม่ได้เนอะ
สวยด้วยตลกด้วยนี่ เป็นการผสมผสานที่ลงตัว